ไปดูอุบัติเหตุที่จังหวัดเลยนะคะก็มีแม่ค้าวัย สี่สิบเอ็ด ปี
ขับรถกระบะไปซื้อของที่ตลาด
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยมีฝนตกทำให้ถนนลื่น
แล้วรถกระบะเสียหลักไปชนทั้งกำแพงแล้วก็ชนเสาไฟฟ้า
จนเสียหายแล้วก็ได้รับบัตรเจ็บด้วยนะคะ
ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นที่เกิดขึ้นค่ะ
ที่จังหวัดเลยเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งชนกำแพง

ในพื้นที่หมู่บ้านโพนทองตะบนเชียงกลมอำเภอปากชม
ทำให้รถกระบะสีบรอนอยู่ในสภาพพังยับเยิน
ตะแคงอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งและเสาไฟฟ้าหักสองท่อน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางอรไทยสุวรรณชัยอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นแม่ค้าขายของชำคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บ
ก่อนเกิดเหตุนางอรไทยกำลังจะไปซื้อของที่ตลาดเช้าในอำเภอปากชม
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งและมีฝนตกลงมา
ทำให้ถนนลื่นรถจึงเสียหลักพุ่งชนกำแพงบ้านและเสาไฟฟ้า
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ขี่มาด้วยความเร็วแล้วเลี้ยวขวาเพื่อเข้าซอย
ก่อนจะเสียหลักพลิกตะแคงวัยรุ่นที่นั่งมาด้วยกันหกคน
อายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก ปีกระเด็นตกจากรถจักรยานยนต์

จากนั้นช่วยกันยกรถจักรยานยนต์ขึ้น
และมีเพื่อนวัยเดียวกันขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาช่วยเหลือ
เมื่อตรวจสอบก็พบว่าบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
บริเวณสี่แยกในหมู่บ้านกำเนิดเพชรตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเลย
คาดว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้กำลังรีบเดินทางกลับบ้าน
ก่อนถึงช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์แล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดดูปฏิเหตุรถบรรทุกเสียหลักตกข้างทาง
บริเวณทางโค้งบ้านสังตะบนสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ทำให้ด้านหน้ารถบรรทุกพังเสียหาย
ภายในรถพบคนขับอายุประมาณหกสิบปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
หมดสติอยู่ด้านในกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากฝนตกหนักทำให้ถนนลื่น

นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะฝากระโปรงรถค่อยหล่นลงมาทับศีรษะช่างคนหนึ่ง
ก้มลงซ่อมระบบไฟฟ้าหน้ารถยนต์
คลิปนี้นายสมเกียรติศรีปิติวิทยานันท์อายุ สี่สิบสาม ปี
เจ้าของร้านซ่อมระบบไฟฟ้ารถยนต์
ในพื้นที่ตะบนคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี

ซึ่งเป็นภาพขณะซ่อมระบบไฟและติดตั้งแตรรถให้กับลูกค้า

ไม่มีเหล็กค้ำยันจึงค่อยหล่นลงมาทับศีรษะ
เพราะดีที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น

รถจักรยานยนต์เสียหลักขึ้นไปบนกองดินลูกรังข้างทาง
แล้วตีรังกาตกลงไปในร่องระบายน้ำ
คนขับขี่ศีรษะกระแทกขอบปูนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกไฟแดงมาบเตยในพื้นที่หมู่สี่
ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง

พบคนขับขี่เป็นชายเสียชีวิตอยู่ในร่องระบายน้ำริมถนน

ก่อนเกิดเหตุกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปห้างสรรพสินค้า

ผู้เสียชีวิตเร่งเครื่องแซงขวาขึ้นไป

แล้วตกลงไปในร่องระบายน้ำเสียชีวิต